ส่วนอันนี้เหมือนกันนะผู้ชายคนนี้เขามานั่งสูบบุหรี่อยู่หน้าห้าง
ฝั่งนั้นเป็นคุณพ่อมากับลูกเล็กสามขวบ
แล้วเหมือนกับมีการหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปคุณลุงที่สูบบุหรี่

เท่านั้นแหละค่ะฝั่งพ่อนะนะเอามีดออกมาแล้วก็แทงลุงเลย
นี่จังหวะที่หลังจากลุงโดนแทงนะแล้วพ่อกับลูกก็พาขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
แต่ดูลุงสิอาการลุงเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยตำรวจไปช่วยนะคะ

ใช่ฮะหน้าซีดแล้วนะฮะ ใช่
คุณผู้ชมซึ่งเมื่อวานนี้จริงเราเสนอเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็มันมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง

หนีนะคะช็อตหนีคือช็อตที่หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะ
พ่อพาลูกชายวัยสามขวบซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วขี่หนีไปนี่จังหวะนี้
อุ้มลูกไปด้วยนะคะตรงหน้าซอยพิบูรสงครามสามสิบนี่แหละ
แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งไหมฮะที่เห็นคุณลุงตอนโดนแทงแล้ว
คุณลุงเดินมาขอความช่วยเหลือบอกว่ามันแทงผมมันแทงผม
นี่ค่ะภาพต่างกล้องวงจรปิดต่างที่วันนี้นี่เห็นไหม

คลิปนี้มีเสียงไหมฮะคลิปนี้มีเสียงเนอะ
เราขอฟังคลิปนี้นิดหนึ่งครับ
ถ้าเงียบหูฟังดีจะได้ยินเสียงของคุณลุงเนี่ย
ตะโกนพูดว่ามันแทงผมมันแทงผมเพราะอะไรคุณลุงเนี่ย
เดินหนีมาจากนู่นพ่อลูกที่อยู่ตรงนั้น

ซึ่งคนที่เป็นพ่อแทงคุณลุงตรงจุดที่ไปนั่งด้วยกันเมื่อกี้
แล้วคุณลุงก็เดินหนีแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
มันแทงผมมันแทงผมคนที่ถ่ายคลิปไว้ได้บอกลุงโดนอะไร
สักพักหนึ่งก็เป็นคลิปเหตุการณ์ตอนต้นที่คุณน้ำแข็งเปิดให้ดู
ก็คือตอนตำรวจมาถึงแล้วคุณลุงล้มจนหน้าซีดแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฝั่งคุณลุงได้รับบาดเจ็บจากการโดนแทง
แทงไปตั้งห้าแผลนะคะแล้วพ่อลูกขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แล้วหลังจากนั้นพอวินเขารู้ว่าผู้โดยสารที่เรารับมา
นี่ไปก่อเหตุแทงคนมาก็เลยปล่อยผู้โดยสารลง
พ่อลูกก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวานเกิดเหตุการณ์ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวคุณลุงคนนี้ชื่อคุณลุงกัมพลนะอายุหกสิบหกปี
ส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชมตอนเย็นรายงานมาว่าคุณลุงเสียชีวิตแล้ว
ใช่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ
ไปเจอลูกสาวของคุณลุงกัมพล
บอกว่าเนี่ยพอรู้ข่าวจากพี่ชายนะว่าพ่อโดนแทงอะ
รีบโทรไปหาพ่อเลยแต่คนรับสายไม่ใช่พ่อ
เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะบอกว่าพ่อน่ะอาการโคม่า
ตอนนี้ชีพจรคุณพ่อแผ่วลงแล้วแล้วหมอก็ปั๊มขึ้นมา
ลูกสาวบอกนะคะตอนที่คุณพ่อเสียตกใจมาก
ไม่คิดเลยว่าพ่อจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
จะต้องไปตลาดบางซ่อนจะไปซื้อกับข้าวเข้ามัน

แบบเออว่าทำไมแกถึงต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วทำไมถึงได้คนร้ายได้แบบใจร้ายได้ขนาดนี้อะ
แทงแกถึงทำให้แกเสียชีวิตเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้เขาเข้ามามอบตัวอยากเขาสำนึกผิดค่ะ
รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็
จริงๆเราก็ไม่อยากอะไรละเข้าใจแต่ชีวิตเนาะคนมันก็เรียกร้องกลับมา
แต่เราก็อยากให้เขาแบบมาแบบขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าห้างอะ
บอกไม่คิดเลยว่าพ่อจะโดนแบบนั้นนะ
คือพ่อไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรใครเลย

ก็ทำให้อีกฝ่ายแค้นขนาดนี้เนี่ย

ก็ต้องไปดูนะว่าไอ้พื้นที่ตรงนั้นที่อยู่หน้าห้าง

หรือยังไงเราเข้าใจแหละว่าควันบุหรี่มือสองมันไม่ดี
แล้วพ่อเขามากับลูกลูกยังเล็กอยู่สามขวบ
ก็คงจะกลัวเรื่องผลกระทบกับเด็ก
แต่ไปแทงเขาแบบนี้มันก็ไม่ได้
ทางตำรวจค่ะผู้กำกับสพเมืองนนทบุรี
ก็บอกว่าคนก่อเหตุคุณผู้ชม
ตำรวจบอกคนก่อเหตุเป็นคนเร่ร่อน

แล้วมันมีปากเสียงกันก่อนจะเกิดเหตุ
เดี๋ยวชุดสืบต้องตามตัวพ่อและลูกวัยสามขวบนะคะ
ก็ต้องไปเอาตัวพ่อมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ว่าพอหลังจากขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว
มอเตอร์ไซค์ไปจอดลงแล้วขึ้นแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ไปต่อตรงทางไหน